เรามีมุมคุณหมอเรามีมุมทนายมีมุมตำรวจใช่ไหมฮะ

อย่างอาจารย์เจจักรินเนี่ยคนหลายคนนะ
มองเลยว่าอาจารย์ท่านนี้ทำให้พบร่างของคุณแตงโมไง
เพราะมีการเอาถุงใส่ดอกไม้พร้อมกับจดหมายเนี่ย

ทีนี้ล่าสุดอาจารย์เจจักริน
ไลฟ์สดถึงคุณแตงโมอีกแล้วครับ
เธอไหมมี การทำร้ายเธอไหมก่อนลงเรือ อืม
ผมแผลที่ขาอะผมตอบคำถามแผลที่ขานะ
ผมมีความรู้สึกว่าแผลที่ขาเนี่ยครับ มันเป็นการครูดลงไป
ผมไม่รู้ว่าครูดตอนเดินไปท้ายเรือหรือ

ผมมั่นใจว่าน่าจะเป็นขอบเรือตอนขณะที่เธอตก

นะครับ คูดขาเธอลงไปอันนี้นะครับ

แต่ผมเห็นการกระทำไม่ดีไม่ร้ายต่อเธอ
ที่อาจารย์เจจักรินบอกว่าเห็นเนี่ยนะ
ไม่ใช่ว่าเห็นเห็นเหตุการณ์จริงนะ
อาจารย์เจเขาบอกว่าสื่อสารกับคุณแตงโมได้นั่นเอง

แล้วก็มักจะออกมาไลฟ์แล้วก็ให้ข้อมูลกับคนที่ติดตามท่านนะฮะ
เราเรียกท่านได้ใช่ไหมอาจารย์เจจักรินเนี่ยนะ
แล้วก็มองว่าบาดแผลที่ขาของคุณตังโมน่าจะเกิดขณะตกเรือ
คาดว่าต้นขาของคุณตังโมไปขูดกับขอบเรือ

และจังหวะจังหวะนั้นเนี่ยคุณแตงโมยังเกาะขอบเรืออยู่
แต่ไม่มีใครช่วยเหลือเลย
แล้วร่างของคุณตังโมก็จมน้ำในที่สุด

แล้วก็อ้างอีกด้วยว่าสองวันก่อนเนี่ย
แตงโมมาหาเขาอีกครั้งหนึ่งรอบนี้

เนื่องจากอาจารย์ที่เขานับถือห้ามเอาไว้ครับ ค่ะ
ส่วนคดีนี้จะจบตำรวจจะปิดคดีได้เมื่อไหร่นั้น

ไม่เกินสิบห้าเมษายนนี้

หรืออย่างช้าสุดคือหกสิบวัน

จะต้องออกมาทำอะไรรู้ไหมฮะ ทำอะไรคะ

และสารจะตัดสินคดีนี้ภายในเดือนสิงหาคม

คนที่อ้างว่าสื่อสารกับคุณแตงโมได้

ตำรวจบอกว่ายังไงตำรวจบอกว่านะ

ยังบ่งชี้ไปเป็นแค่อุบัติเหตุเท่านั้น

สงสัยสงการจะได้ลดน้ำดำ

ข่าวแตงโมไปนะ